ถึงแม่การะเกดแล้วก็ต้องพูดถึงพี่หมื่นกันบ้าง
พี่หมื่นโป๊ปโอ้โหตอนนี้ก็ฮอตจริงอะไรจริง
ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยนะไม่รู้ว่าเดินไปที่ไหน

เพราะว่าไปโผล่มุมไหนห้างไหนแถวไหน
ห้างแตกค่ะคุณค่ะล่าสุดเลยเนี่ยนะคะ
พี่หมื่นก็ขอออกจากจอแก้วมาพาแฟนคลับอเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ไปกินกุ้งแม่น้ำที่เมืองกรุงเก่าอย่างแบบโอ้ยฟินสุดเลยนะคะ
โดยพี่โป๊ปเนี่ยก็ออกมาบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากเลยนะ
ที่ตอนนี้ทุกคนหันมาสวมใส่ชุดชุดไทยสวยแบบนี้
แล้วก็ไปเที่ยวตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวต่างสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
ซึ่งยอมรับว่าก่อนหน้านี้ตัวเองก็ไม่ค่อยจะรับงานที่ใส่ชุดไทย

คือต้องรู้อยู่แล้วว่าพี่โป๊ปเป็นคนขี้เขิน
แต่ตอนนี้เนี่ยพร้อมทุกสถานการณ์แล้วค่ะพี่หมื่น
ติเราก็เวลางานติดต่อมาเยอะเหมือนกัน
ใส่ชุดไทยเราก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่แล้วก็เราก็เขินอะ
แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกไม่เขินแล้วเพราะว่าคนเขาถ่ายทั่วประเทศเลย
ดีใจที่ชุดประจำชาติสมัยก่อนของเรา
ก็คือทำให้คนนึกถึงแล้วก็คนไทยกลับมาใส่โดยไม่เขิน
อย่างที่ท่านนายกบอกก็ภูมิใจครับ
เห็นไหมล่ะนักแสดงยังภูมิใจขนาดนี้เลยนะคะ
ก็เลยมีกระแสข่าวออกมาว่าละครเรื่องนี้เนี่ย
ช่องกำลังจะผลิตตอนใหม่เป็นภาคสองเพิ่มขึ้นมานะคะ
ซึ่งพี่โป๊ปก็ออกมาว่าจริงนักแสดงเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องนะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการนัดคิวถ่ายทำอะไรแต่อย่างใดจ้า
ไม่น่าจะเพิ่มนะครับไม่น่าจะเพิ่มครับ
อันนี้ไม่รู้จริงว่ายังไงครับ
ไม่มีครับไม่มีเรียกไปถ่ายเพิ่มครับไม่มีครับ
ภาคสองนี้เราพร้อมไหมคะ
ก็ถ้าทางช่องกับทางบอร์ดแคสก็ยังเห็นว่า
บทยังเหมาะสมกับผมอยู่อย่างนี้ก็มีสิทธิ์จะได้เล่นนะครับ
แต่ผมไม่รู้เรื่องนะครับว่าเขาจะทำต่อไหมหรืออะไร
แฟนคลับก็ต้องรอติดตามกันแหละว่าตกลงจะมีภาคสองจริงหรือเปล่า

รวมไปถึงจะมีการถ่ายทำเพิ่มจากเดิมหรือเปล่า
แต่อย่างที่รู้กันตอนนี้พระเอกนางเอกบอกว่ายังไม่มี
ยังไม่มีถ่ายเพิ่มเพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยก็ถ่ายไปตั้งหลายปีแล้ว

แต่ที่แน่ละครเรื่องนี้มันยังไม่จบเลย
ลุ้นเลยว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่า
ตอนเองแปดตอนแล้วตอนนี้นะคะดูกันขนาดว่ากี่ตอนมาแล้ว
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแบบอ่านไปก่อนดูไปก่อน

แฟนประจำนิยายไทยรัฐนะ